ของการส่งน้ำพระกันบ้างนะฮะ
ส่งน้ำพระเนี่ยเราก็ต้องไปส่งน้ำพระพุทธรูปใช่ไหม

แต่คราวนี้แม่มีคนสาดน้ำใส่พระ
ซะเลยจะเล่นน้ำกับพระหรือยังไรนะครับ

เอาพระท่านก็ต้องวิ่งสิฮะนี่ครับ
คือท่านต้องรีบวิ่งหนีเข้าวัดเลย
เพราะมีคนมาดักสาดน้ำสงกรานใส่พระ
ที่กำลังเดินกลับมาจากการบินทบาทนะฮะ
คลิปนี้คนนำมาโพสต์กัน
แล้วบอกว่าเฮ็ดบาปพระนอน
หมายถึงว่าทำบาปกับพระซะนี่นะฮะ
แต่ก็อาจจะเป็นคนที่รู้จักหรือว่าสนิทสนมกับพระหรือเนร
ที่มาบวชช่วงฤดูร้อนแบบนี้นะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าวัดโนนลอยที่ตำบลกระเบื้องนก
อำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชศรีมานั่นเองนะฮะ